ยังอยู่กันที่จังหวัดสุราธานีค่ะ

เดี๋ยวพาไปดื่มน้ำให้สดชื่นกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านขายน้ำผลไม้ดอง

ขายตั้งแต่ราคาสามบาทจนปัจจุบันนี้สิบสองบาทแล้ว

ภาพที่นายเตียวกิ้มแซ่เตียวนะคะ
อายุเจ็ดสิบสามปีหรือที่เรียกกันติดปากว่าแป๊ะกิม

ที่คอยตักน้ำผลไม้ดองจากโหล
ภายในซุ้มเล็กหน้าบ้านไม้โบราณสองชั้น
ที่อาศัยอยู่แถวถนนศรีตาปีตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราธานี

เห็นภาพแบบนี้มายาวนานกว่า สามสิบ ปี
และได้ลิ้มรสชาติน้ำผลไม้ดองแบบดั้งเดิม
ดับกระหายในช่วงหน้าร้อนค่ะ

อ่านไปดูภาพไปนี่อยากจะทานอะไรแบบ
ชื่นใจแล้วกินเนื้อสละไปด้วย
มีโอเลี้ยงลำไยกระท้อนอันนี้กระท้อน

ใช่ไหมเอา ล่ะ ยิ่ง ทุบยิ่งหวานเหรอ

ก่อนทานต้องทุบต้องนวด
กิมเขายังเล่าด้วยว่าเริ่มขายมาตั้งแต่ราคาถุงละสามบาทค่ะ
แล้วก็ค่อยปรับราคาขายตามสภาพเศรษฐกิจขึ้นมา
ปัจจุบันนี้ขายอยู่ที่ราคาถุงละสิบสองบาท
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ดื่มน้ำดับกระหายกันแบบจุใจในราคาเบาๆค่ะ

ขายมาตั้งแต่ผมอายุยังน้อย
ทีแรกถุงละห้าบาทเอง

แล้วต่อหกบาทหกบาทขายร้อยปีเกือบสิบปีเหมือนกัน
แล้วก็เจ็ดบาทแปดออก ห้าบาท
บาทแปดบาทสิบบาทสิบ
ขึ้นราคาห้ารอบแล้ว ห้าครั้งแล้ว
ส่วนลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่นะคะจะเป็นลูกค้าขาประจำ
เพราะว่าจะทราบว่าที่ร้านนำผลไม้หลากหลายชนิดมาดองเอง
แล้วก็เชื่อมโดยที่ไม่ใช้วัตถุกันเสีย
รสชาติจึงยังคงความหวานหอมของกลิ่นผลไม้แท้อยู่นั่นเองค่ะ
แล้วชอบน้ำอะไรเป็นพิเศษ ของหนูชอบโอเลี้ยงกับน้ำสับปะรดค่ะ กินแล้วรสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ถ้าไปกินที่อื่นก็คือยังยังไม่อร่อยเท่าที่นี่ค่ะ ซื้อที่นี่ไม่ได้ ก็คือยังไงก็ต้องแวะมาซื้อที่นี่
ใครที่อยากชิมมาชิมกันได้เลยนะคะ

เพราะว่าแกบอกว่าแกขายเองทุกวันเลยค่ะ

ดีคือมีด้วยกันสิบชนิดขายดีทุกอย่างเลย
เดี๋ยวไปลองชิมกันเอาเองดิฉันก็อยากจะลองเหมือนกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าแล้วนะคะ
หมดเวลาของรายการเช้าสดใสตีตัวกันไปเลยสามคน
ไปเลย สุ ราษฎร์ธา นี จันทร์ ลง สุ ราษฎร์ หยุดสุดเสาร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นกลับมาเจอกันอีกทีกับเช้าสดใสวันอังคารหน้านะคะ
เวลาเก้าโมงถึงสิบโมงวันนี้เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลากันก่อน